เคยโดนแบบว่าทรยศเรื่องความรักปะ?
ขอ พูดเลยที่ นี่ครั้งแรกหนูไม่เคยได้พูดเรื่องนี้มาก่อนเมื่อวานจริง

เราเจอสิ่งของที่เราแบบเอ๊ะมันไม่ใช่แหละ
แล้วก็เราก็รู้ว่าอันนั้นก็คือว่า

เคยเมาเพื่อลืมใครสักคนไหมคะ?

พอหลับไปสมมติว่าหลับไปปุ๊บตื่นมา คือร้องร้องร้อง ค่ะ
เราร้องไม่หยุดคือร้องทั้งวัน

ไม่เคยเลยนี่มีแต่เลี้ยงเขา
หนูจะไม่ค่อยชอบคนที่อีโก้สูงอะหนูเกลียดมาก